เอาเรื่องของอุบัติเหตุก่อนไหมคะ

เป็นเหตุการณ์เกือบจะเป็นอุบัติเหตุ
แล้วก็เป็นไปแล้วแต่ไม่มีคนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ไม่มีคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เกิดขึ้นที่พัทยาชนบุรีค่ะ
หนุ่มคนหนึ่งเป็นคนซ้อนนะ
ส่วนผู้หญิงเป็นคนขับเมาทั้งคู่ค่ะ
ดิฉันมีหลักฐานไม่ได้กล่าวพูดลอยนะคะ
เมาทั้งคู่ขี่กันไปขี่กันไปแล้วไปชนเข้ากับรถเก๋ง
แต่ไปกล่าวหาว่าคนขับรถเก๋งเมาเมาแล้วมาชนเขา
เมาไม่พอนะคุณผู้ชมเมาแล้วขับว่าผิดแล้ว
เมาแล้วกลางว่าผิดยิ่งกว่า

มาเร็วด้วย ไม่เราผิดอยู่แล้วเราเมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เออใจเย็นไม่ต้องพูดอะไรเราประกันเข้ามา

แล้วแต่ ใช่
เออ ได้ได้

มา ได้ เขาลุกเองไม่ได้
มา ถ้าเขาลุกเองได้เขาจะปลอดภัย

คุณผู้หญิงที่เป็นคนขับรถเก๋ง
แล้วเป็นคนถ่ายคลิปที่ไปประสบอุบัติเหตุ

บอกว่าก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะ
มันเป็นไปได้ยังไงคนเมามาโทษคนไม่เมาหาว่าเมาอะงงไหม เนี่ย งงง
คุณผู้ชมเสื้อเหลืองอะค่ะแล้วก็คนที่นอนกองอยู่กับพื้นนะคะทั้งคู่มาด้วยกันผู้หญิงเป็นคนขี่ผู้ชายเสื้อเหลืองเป็นคนซ้อน
แล้วไปชนเข้ากับรถเก๋งแล้วไปหาว่าคนเก๋งเมามาชนเขา
แต่จริงไม่ใช่คุณดูนะหลักฐานมันทนโทษหลักฐานมันคาตา
เมาแล้วกลางด้วยผู้หญิงที่นอนอยู่กับพื้นก็ได้รับบาดเจ็บ
แต่สุดท้ายลุกขึ้นไหวนะคะ เป่าแอลกอฮอล์ไป สองร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ฉันไม่ได้พูดเองเห็นไหมว่าเมาแล้วขับ
หลักฐานมันปรากฏชัดเจนค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม
หนุ่มเสื้อเหลืองยียวนกวนประสาทมาก
คือได้ยินแล้วว่าเขาพยายามพูดจะหาเรื่องหาเรื่องคนถ่ายคลิปตลอดเวลา
แล้วนี่ค่ะเจ้าของคลิปก็ต้องนำเรื่องราวมาฟ้องชาวเน็ตมาฟ้องสื่อมวลชนแบบนี้นะคะ
คือเขาบอกว่าพยายามที่จะกล่าวหาตัวเจ้าของคลิปว่าเมาแล้วขับ
ทั้งที่เขาไม่ได้ดื่มอะไรเลย
จากที่ตอนแรกนะไม่อยากเป็นคดีความไม่อยากแจ้งตำรวจ
แต่ฝ่ายรถเก๋งบอกว่าทนไม่ไหวแล้วจริง
เพราะตอนนั้นคือลักษณะผู้ชายเสื้อเหลืองพูดจากวนประสาทมาก
เขาก็เลยบอกว่ากลางด้วย
จุดเกิดเหตุชี้พิกัดนิดหนึ่งแถวปากซอยกอไผ่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตอนแรกเนี่ยตอนตำรวจยังไม่มาเนี่ยโอ้โหกลางค่ะ
พูดจายียวนกวนประสาทนะเสื้อเหลืองพอตำรวจมาหายวาบไปกับตาเลยค่ะ
นี่ไงเขาถึงว่าเก่งไม่กลัวกลัวไม่เก่งเก่งไม่จริง
แล้วที่สำคัญคุณคะน้องผู้หญิงที่นอนอยู่กับพื้นโดนไปนอนในห้องขังนะ
แล้วผู้ชายก็ไม่แม้แต่คิดจะมาเยี่ยมค่ะ
ให้เธออยู่คนเดียวตามลำพังแล้วตัวเองก็หายไปไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ถ้าเกิดว่าเห็นข่าวเราแล้วมามอบตัวกับตำรวจเถอะ
ค่ะเราอาจจะเบลอแต่ในโลกโซเชียลไม่เบลอ
ใครรู้จักสะกิดบอกเขาหน่อยเห็นแล้วนะ
เต็มแล้วเสียงนี้ได้ยินชัดจำได้